ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างนะคะดิวพัทรพลค่ะ
อยู่มายาวนานแบบนี้ล่าสุดค่ะ

ขอไปเป็นนักแสดงอิสระอีกคนนะคะ
แต่ไม่ต้องมโนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะจ๊ะ
เพราะว่าอยากจะลองหาประสบการณ์เพิ่มเท่านั้นเองค่ะ

ศึกษาดูใจอยู่กับสาวอิ๊งค่ะ
ที่ถึงแม้อายุห่างกันห้าปีเลย
แต่ก็ไม่มีปัญหารักต่างวัยค่ะ
เพราะว่าได้ร่วมกันลงทุนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันอีกด้วยนะ

ก็สามารถไปลิ้มลองรสชาติได้ที่เด็กเตี๋ยว

มีอนาคตร่วมกันขนาดนี้เมื่อไหร่แต่งจ๊ะดิวจ๋า
ช่วยแฟนดูแลร้านก็เลยต้อง ย้ายไปอยู่แถวนั้น
อันนี้คือเก็บตังค์จะแต่งงานนะคะหรือว่า ก็ก็
ประมาณนั้นครับก็วางแผนอนาคตเริ่มอายุเยอะแล้ว
ปีนี้ สามสิบสี่ แล้วอาจจะเฟดไปทำตรงนี้มากขึ้น

แต่ก็ยังรับงานแสดงยัง
ยังอยากเล่นในบทบาทหลายๆบทบาทที่เรายังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ย
สมัยนี้เป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ

เพราะอยากหาประสบการณ์ใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็ทำกันแค่นั้นแหละเนาะ